มีคนมาขอความช่วยเหลือก็คือกรณีที่ผู้หญิงคนนี้เธอบอกว่า
ข่มขู่ว่าจะฆ่าทั้งครอบครัวด้วยนะฮะ
เพราะหึงหวงที่ฝ่ายหญิงเนี่ยไปมีผู้ชายคนใหม่แล้ว
เธอก็งงก็เลิกกันแล้วนี่ ทำไมอะ ก็ ใช่ไง เออ
อดีตสามีอ้างด้วย รู้จักผบตรนะบิ๊กต่อนะ
เหรอคะ เนี่ยครับนางสาวกรยาอายุสามสิบเจ็ดปีผู้เสียหายครับ
เข้าร้องเรียนผ่านทางเพจสายใหม่ต้องรอด
บอกว่าถูกในตีครับอดีตสามีที่เลิกรากันไปแล้วสองปีกว่า

หลังจากที่อดีตสามีรู้ว่าเธอมีแฟนใหม่แล้ว แล้วหึงหวงครับ
เธอบอกว่า ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยในตีอดีตสามีพาพวกเข้ามาทุบรถ
บุกเข้ามาในบ้านใช้ไม้เบสบอลทุบตีข้าวของ
แล้วบอกด้วยว่ามึงออกมาออกมาเจอกูยังไม่พออ้างอีกฮะ
รู้จักกับบิ๊กต่อผบตร แล้วบอกเลย ว่ามึงเตรียมตัวเอาไว้ โอ้โ ห
นะเดี๋ยวจะโดนฆ่าทั้งครอบครัวคุณดูความเสียหายสิครับ
เนี่ย เดี๋ยวจะเอาปืนมายิงถล่มทั้งบ้านเลย นู่นว่าไปนู่นเลยครับ แล้วเวลามาเนี่ยในตี โอ้ย อุ้ย อืม
เนี่ยอดีตสามีจะอ้างว่ามีลูกน้องเยอะมีพักพวกมีอิทธิพล
ก่อนหน้านี้ไปแจ้งความแล้วครับสนท่าข้ามตำรวจเนี่ยแจ้งข้อหาบุกรุก
ทำให้เสียทรัพย์คดีอยู่ในชั้นศาลนะฮะ ผู้เสียหายบอกว่าตัวเธอเอง
มีลูกสองคนลูกสาว มีลูกกับนายตีอดีตสามีหนึ่งคนกับแฟนใหม่อีกหนึ่งคน
แล้วในตีเนี่ยชอบแชทมาขู่โทรมาขู่ด้วยฮะลูกสาวคนโตจะเป็นคนรับสาย
สิ่งที่ในตีพูดก็คือดูแม่ให้ดีๆนะระวังตัวเถอะแล้วจะรู้ว่านรกมีจริง
เดี๋ยวจะมายิงให้ตายเลยว่าแบบนี้ฮะ
หายบอกว่าหลังเกิดเหตุแล้วไม่กล้าอยู่บ้านแล้วครับกลัวว่าในตีเนี่ยจะมาทำ
ร้ายตามที่ขู่เอาไว้และสภาพจิตใจก็ย่ำแย่มากครับ
หลังจากที่เขาจะไปแล้วเขาก็บอกว่าเขารู้จักกับบิ๊กต่อไงค่ะ
บอกว่าเตรียมตัวไว้ดีๆนะพวกมึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำคำว่าเตรียมตัวนี่เตรียมตัวยังไงเขาได้บอกไหม
ไม่บอกค่ะเรามาบอกว่าเตรียมตัวแบบเหมือนจะโดนอะไรอย่างนี้ค่ะ

จะโดนแบบฆ่าอย่างนี้ค่ะจะขู่ฆ่า

จะเอาปืนมายิงถล่มบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่คิดว่าในตีน่าจะแอบอ้างมากกว่าครับ
เดี๋ยวจะประสานไปทางตำรวจสอนอท่าข้าม

และเน้นย้ำเรื่องการดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เสียหายด้วย
เพราะไม่รู้ว่าในตีจะย้อนกลับมาแล้วก่อเหตุรุนแรงอีกหรือไม่ครับ